มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋งสีแดงนะคะไปจอดอยู่ริมทางในซอยวิภาวดีสิบหก
แล้วมีผู้ชายคนนึงมาไล่บอกจอดตรงนี้ไม่ได้ไล่เสร็จเขาก็เดินข้ามฝั่งไป
รถเก๋งสีแดงคันนี้ก็เลยกลับรถแล้วจังหวะที่กลับรถเหมือนจะพุ่งไป
เกือบจะไปโดนผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็เอามือต่อยไปที่รถ
แล้วก็ไปหยิบอะไรก็ไม่รู้ไอ้ที่รถที่จอดอยู่อะเหมือนเหมือนอะไรเหล็กอะแล้วก็จะไปไล่ตีรถสีแดง
นี่เห็นไหมเห็นไหมจังหวะนี้ค่ะนี่เลยต่อยเข้าไปที่กระจกรถรถสีแดงไป
ผู้ชายคนนี้ก็จะไปหยิบอะไรจากรถที่จอดอยู่อะ แล้วก็จะไล่รถคันสีแดงต่อ
นี่จังหวะนี้นะคะนี่เนี่ยเราวิ่งไล่
หยิบไม้หรือหยิบอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วรถคันนี้ก็ขับไปเลย ใช่ค่ะ
คือปัญหาคือว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าตอนที่ไม่ให้จอดแล้วไปกลับรถเนี่ย
ตั้งใจจะพุ่งชนเขาหรือเปล่า ใช่คือมันมีหลายคำถามนะคะ
หนึ่งคือแล้วตกลงตรงเนี้ยมันจอดได้ไหมอืมสองคือคนที่มาไล่
คือใครมีสิทธิ์มาไล่หรือเปล่า แล้วรถแดงตั้งใจจะไปชนเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย อืม
หรือเขาก็แค่กลับรถแต่จังหวะวงเลี้ยว ไม่รู้ไงตรงเนี้ยเนอะ
แต่แต่อันนี้คือไปทุบเขาก่อนละทีนึงทุบรถเขา ทุบรถแล้วก็เหมือนกับจะไปหยิบของแข็ง
มาจากรถแล้วก็วิ่ง ใช่ นี่นี่ตอนที่ผู้หญิงเดินกลับมาที่รถเห็นไหม
แต่ถ้าทางการบอกกันนี่ก็บอกกันดุเดือดอยู่นะ อ่า ใช่บอกกันดุเดือดค่ะ
โอ้โหนี่นี่ค่ะนี่เดี๋ยวดูจังหวะตรงนี้
จังหวะกลับรถสำคัญเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูต่อนะ
ว่าตกลงเขาตั้งใจจะแบบ หรือวงเลี้ยวหรือยังไง ค่ะ
เขาก็ถอยเข้าถอยออกอยู่ ใช่
นี่ตรงนี้ นี่คุณผู้ชมว่ายังไงคะว่าตั้งใจหรือเปล่าหรือยังไง
เราก็ไม่รู้เนอะว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
ซอยวิภาวดีสิบหกทับยี่สิบเจ็ด ไปเจอเจ้าของคลิป
ก็คือผู้ชายในคลิปนี้ค่ะที่เป็นคู่กรณีกับผู้หญิงรถแดง
ครับเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสัปดาห์ก่อน
ผู้หญิงคนนี้มาจอดที่ลานจอดรถของอพาร์ทเมนต์
ซึ่งเขากันเอาไว้ให้ลูกค้าของอพาร์ทเมนต์เท่านั้นอืม
ก็เลยเดินไปบอกให้ขยับรถครับ
แต่ผู้หญิงรถแดงพูดจาไม่ดีเลยใช้คำแรงมาก
ก็เลยด่ากลับไปจนฝ่ายหญิงเปิดประตูขึ้นรถ
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นในภาพ อ่า
เมื่อกี้ก็ทำงานอยู่ อยู่ในเขตผมไม่ได้อยู่บนถนน
ถ้าอยู่จอดบนถนนผมไม่ไล่อยู่แล้วไม่ใช่สิทธิ์
แต่นี่มันอยู่ในที่ผมซึ่งผมล่นไปเพื่อจะไปที่จอดรถ
มันสะบดมาผมก็สะบดกลับอะผมก็ด่ากลับแรงแรงเหมือนกัน
แต่ผมเริ่มต้นไม่ใช่เริ่มต้นแบบไม่มีมารยาทผมเริ่มต้นดี
แต่เขาสะบดมาแรงอะเรื่องแค่นิดเดียวเอง แค่นั้นเอง
แต่มันต่อเรื่องมาจนจนจะขับรถมาชนผมอะใช่เหรอมันไม่ใช่แล้วไง
คือผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาแจ้งความนะคะสนสุทธิศาล
ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจ
ก็ตามตัวผู้หญิงรถแดงได้แล้วอยู่ระหว่างการเจรจากลายเกลี่ยกัน
พื้นที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ห้ามจอด
เพราะมันเป็นพื้นที่เอกชน ต่อให้เอากลวยเอาสิ่งของไปวาง
คนอื่นจอดได้ มันไม่ได้เป็นขาวแดงหรือเป็นอะไรไงพี่อุ๋ยที่ขอบทางอะ
เขาบอกว่ามันจอดได้ไม่ใช่ที่ห้ามจอด แต่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของพื้นที่ด้วย
ส่วนผู้หญิงรถแดงที่กลับรถแล้วเหมือนจะพุ่งไปชนฝ่ายชายหรือเปล่าอันเนี้ย
ก็ไม่รู้นะถ้าดูตามคลิปก็ไม่แน่ใจเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
แต่ผู้ชายในคลิปที่ไปทุบรถเขาที่จะเอาอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ท่อนเหล็กหรืออะไรจากรถจะไปวิ่งไล่ไปฟาดอะอ่า
ตรงนั้นแหละตรงนั้นต่างหากที่จะกลายเป็นมีความผิด เพราะอันนั้นมัน
อันนั้นมันสำเร็จแล้ว ใช่มันไปทุบรถเขาแล้วมันอะไรแบบนี้ไง
คือเหล็กในมือเนี่ยถ้าคุณถือขึ้นมาเนี่ย
มีความผิด เสรีภาพนะตามมาตรา สามศูนย์เก้า คุณไปต่อยกระจกหล่น
ไม่เสียทรัพย์ไงแต่ประเด็นอันหนึ่งก็คือถ้ามันฟังได้ว่า
คนขับมินิเนี่ยตั้งใจขับรถชน

บจราจรทางบกมาตรา สี่สิบสามอนุแปด
ถือว่าเป็นการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนและความปลอดภัยของผู้อื่น

โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
ถ้าตั้งใจชนจะมีโทษอย่างที่ทนายรณรงค์บอก ครับ

ถ้าตั้งใจจะพุ่งไปเพื่อชนเขาอะ

อย่าเอาอารมณ์มาตัดสินอะไร
จุดเริ่มต้นก็เริ่มจากการบอกกันนี่แหละ
ใช่บอกกันดีหรือเปล่าตอบกันดีหรือเปล่าใจเย็นหรือยัง
เผื่อคุณผู้หญิงเจ้าของรถสีแดงอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ